พาไปที่ชลบุรีกันหน่อยครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านก็หวาดผวาและตกใจมาก
มีผู้ชายใส่ชุดแดงมานอนตายอยู่กลางป่า

แล้วมีกิ่งไม้มาอำพรางไม่รู้ว่าถูกฆ่าแล้วอำพลางศพหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้ชาวบ้านก็เป็นที่โจทย์จันกันมากนะครับ
พื้นที่นี้มันจะเป็นพื้นที่โล่งกว้างแล้วมีต้นกระถิ่นนรงต้นนี้
แล้วไปเจอศพคนนอนตายอยู่ใต้ต้นกระถิ่นนรงค
มีกิ่งไม้ก็คือกิ่งกระถิ่นนรงค์นั่นแหละมาบังมาพรางร่างเอาไว้
เป็นศพผู้ชายอายุสัก สามสิบสี่สิบ ครับ
นุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงนี่นะ
สวมรองเท้าสีดำคาดส้ม นอนตายอยู่ตรงนี้
ในตัวเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่ามีเงินสดหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็มียาเส้นอีกหนึ่งห่อเนี่ยตกอยู่นะฮะ

ปรากฏว่าคนงานที่พบศพคนแรกเนี่ยให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ฮะ
ตอนแรกผม ยังหันไปพูดกับแฟนเลยบอกเฮ้ย มันหนอคนเมาหรือเปล่า ก็ อ๋อ
พอเจเขาจอดรถเสร็จปุ๊บผมก็เลยไปบอกแก
แกก็เลยให้ผมเดินไปดูพอผมเดินไปดูใกล้ๆ
ผมเห็นหน้าแบบหน้าเขียวหน้าแบบมีรอยช้ำอะไรเงี้ย ดูแล้วแบบอืม
ก็เลยให้เจ๊โทรแจ้งตำรวจ
เข้ามาก็นอนสภาพที่เห็นสภาพแล้วก็มี

ใช่ครับสภาพนี้แล้วไม่ได้ไปจับอะไร
นี่เป็นคนที่ไปพบศพคนแรกเป็นคนงานนะฮะ
คือเจ้าของที่ดินให้เขามาตัดย่าก็กำลังจะดายย่า
ปรากฏว่าอ้าวเจอศพก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

พบว่าเจ้าของที่ดินเอาทูบเก้าดอกมาปักเอาไว้

ก็เป็นพิธีขั้นตอนตามความเชื่อตรงนี้ฮะ

อยู่ตรงนี้มานานเกือบยี่สิบปีแล้ว
คุ้นหน้าผู้ตายมาก่อนเลย

คุณยายบอกว่ากลางคืนจะไปเข้าห้องน้ำ
ก็จะเดินเข้าห้องน้ำอยู่ตรงนั้นบ่อย
ห่างจากจุดที่พบศพสักร้อยเมตร
แต่บังเอิญว่าคืนก่อนเกิดเหตุที่จะมาเจอศพ
ยายไม่ได้ปวดห้องน้ำก็เลยไม่ได้ไปเข้า

ถามว่ายายแล้วได้ยินเสียงอะไรแปลก

ตอนนี้แล้วยายเป็นผู้หญิงด้วยเนอะ
ต้องไปเข้าห้องน้ำคนเดียวตอนกลางคืนเนี่ย
กลัวมากไม่กล้าไปอีกแล้ว

คุณตาก็อยู่ที่นี่มาหลายสิบปีแล้วนะฮะ
ตาบอกว่ามันไม่เคยมีเหตุการณ์ฆ่ากันโหด

สงสัยอาจจะเป็นคนที่อื่นถูกฆ่า

แต่ก็คาดเดาไม่ได้นะว่าเป็นอะไร ไม่ได้ยินเสียงปืนดัง ไม่รู้

สันนิษฐาน ไหมว่ามาเอามาจากคนอื่นแล้วมาทิ้งอะลุงไม่เนี่ย
ก็คิดว่าคงจะเป็นแบบนั้นเพราะคนเราไม่เคยเห็นไม่เคยผ่านนี่
ไม่เคยเห็นแล้วตลาดผมก็ไม่เคยได้ออกมีแต่ลูกสาวมันออก
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ประมาณสักห้าไร่
อยู่ในพื้นที่ซอยหนองเฮียงครับอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เราได้คุยกันกับอีกหนึ่งคน คุณยายท่านนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจ
บ้านอยู่ไม่ไกลกันกับจุดที่พบศพยายบอกว่าลุกมาเข้าห้องน้ำช่วงเที่ยงคืน
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะรู้ว่ามีคนมาตายแล้วก็เอากิ่งกระถินนรงค์เนี่ยมาคลุมศพเอาไว้
ยายบอกได้ยินเสียงหมาเห่าเอายายแล้วมันเห่าแปลกกว่าคืนก่อนยังไง
มันเห่าดังมากรอบนี้คือประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนี่เห่าดังจริงๆ
แล้วตอนเช้าอ้าวมีคนตายคุณยายแล้วถนนตรงนี้ที่ดินตรงนี้เนี่ย
มันเข้าออกได้กี่ทางยายบอกตรงๆอยู่มานานแล้ว
มันก็เห่าทุกคืนนี่แหละค่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้มันเห่ากระโชกมากเพราะว่าป้ามาเข้าห้องน้ำตอนเที่ยงคืนพูดมาก็ขนลุก ได้ยินเสียง

หมาพวกนี้จรจัดพวกนี้มันก็วิ่งไปเห่าเหมือนกัน

แต่ว่าหมาที่บ้านมันทางนู้นหอทางนู้นนี่ก็เห่าเหมือนกันนะ
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครคุ้นหน้าคุ้นตาเลย

เพราะว่าป้าไม่เคยถ้าตอนเช้าก็ออกไปซื้อกับข้าวเข้าบ้าน
วันวันป้าไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าป้าก็อยู่ในบ้าน
ต้องไขปริศนาให้ได้ว่าคนตายคือใคร
แล้วตายได้ยังไงมีคนร้ายใจโหดเหี้ยมอำมหิตค่ะอืม

ก็เลยต้องฝากคุณตำรวจ ล่าสุดวันนี้โรงพักบางละมุงครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติมเก็บหลักฐานต่างๆ
โดยเฉพาะกิ่งไม้ที่เอามาวางคลุมศพเนี่ย

พบว่าศพเนี่ยไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยถูกทำร้าย
ระบุสาเหตุการตายคือฟังดีๆครับคุณผู้ชม
หมุนเวียนโลหิตหัวใจล้มเหลว
พูดง่ายภาษาชาวบ้านหัวใจวายเฉียบพลัน

ส่วนที่หน้าตาบวมปูดตามที่คนเห็นคนแรกเขาบอก
เป็นเพราะน่าจะตายมานาน

ผลปรากฏว่าเอาลายนิ้วมือของผู้ตายไปตรวจกับทะเบียนราษฎร์

สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะเป็นคนต่างด้าวหรือไม่อย่างไร
ตอนนี้แบ่งทีมกระจายการหาเบาะแสแล้วนะครับ
ใครมีเบาะแสเพิ่มเติมมีหลักฐานมีภาพมีข้อมูลใด

โรงพักบางละมุงที่ชลบุรีหรือกด หนึ่งเก้า

แล้วเงินหนึ่งร้อยบาทนั่นของผู้ตายชัวร์ไหม
หรือเป็นของใครมีลายนิ้วมือแฝงหรือเปล่า